สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด

เอาล่ะถูกหวยไหม
หนูว่าไม่ถูก เพราะว่าหนูว่าซื้อลอตเตอรี่นะคะ
เลขลงท้ายด้วยหนึ่งเก้าแต่หวยออกห้าเก้า ก็ อืม

เอาอย่างนี้แล้วกันครับขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะแล้วก็อย่างที่บอกว่ารางวัลที่หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ดนะฮะ
แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวคือเก้าสองศูนย์ สามเก้าสอง และเลขท้ายสามตัวหกศูนย์ ไม่โดน ค่ะ
จี้ทำอะไร เออ เปิดพอเปิดตัวหัวลอตเตอรี่ไงก็เลยแบบว่ามี เสียงห น่อย เออเป็นเสียงหน่อย เป็น fanfare แฟนแฟร์แต่เป็นของStar Wars นะ
ก็ขอแสดงความยินดีแล้วส่วน สิริพรถูกไหม พี่นางถูกใช่ป่ะ ถูกเห็นเขาลงไทยรัฐลง
ถูกกันหลายงวดติด ก็พี่ บอกบอกเลยว่างวดนี้แปดไม่มีเจ็ดมา แม่แล้วไม่ ข่าวเมื่อกี้ เออ เมื่อวานเราไม่โดนเลย
บอกเขาบอกว่าเจ็ดกับหกมาแล้วเข้าตำราหนูไงหก หกกับเก้าตัวเดียวกัน ต้องซื้อ ว่าอ๋อตำราแม่คือ เออ
แล้วหล่อนถูกไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ตำราเนี่ย ตอนมันออกแล้วแหมตำรา ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ คุณแม่ไม่ถูก เออถู
ทำไมแกไม่พูดก่อนตอนแปดเก้าโมงเช้าบ้างล่ะตำราตำรา โดนไปยี่สิบ สามสิบใบไม่เคยได้เลย
มาหลายงวดละ หนู โดน มาหลาย งวดแล้วค่ะแม่ เจ๊ผ่านมาแล้วเ สียไปหลัก หมื่น ไม่ได้ อะไรเลย ว่างๆ
เรื่อง น้ำ อุ่นรัช เดช ไม่จบค่ะ โดนเพิ่มอีกข้อหาหนึ่งเพราะว่าศาลออกหมายจับในข้อหาซ่องโจรซะแล้ว น้ำ อุ่นซะหน่อยไม่จบเนาะ ไม่จบไม่จบ
ข้อหาคือเอี่ยวแก๊งปาร์ตี้ที่บางบัวทองเนี่ยนะคะก็วันนี้เลยค่ะมีรายงานจากศาลอาญานนทบุรี
ออกหมายจับเพิ่มกับน้ำอุ่นรัชเดชค่ะในข้อหาซ่องโจรหลังจากที่มีพฤติกรรมสมรู้ร่วมคิดกับแก๊งบางบัวทอง
แล้วจะมีการส่งเอกสารเพื่ออายัดตัวต่อไปอันนี้เขาก็ได้รับอันนี้ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อายัดตัวเลยไม่ให้ไม่ให้แพ้กัน ไม่ให้ออกมาเลย
ก่อนหน้านี้น้ำอุ่นถูกออกหมายจับตั้งข้อหาสามข้อหาคือกักขังนวงเหนียวกักขังทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาไปเพื่อทำอนาจารย์แล้วก็ทำอนาจารย์ผลการจับกลุ่มนางสาวกฤตยาหรือฤทธิ์มังกรหรือว่าเดีย
ฐานความผิดเพื่อสนองความไคร้ของผู้อื่น
เป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์
โดยใช้อุบายล่อลวงแหม่

หลังจากพบว่าเป็นคนติดต่องานให้ลาลาเบล
สามารถจับกลุ่มตัวได้ที่โรงพยาบาลด้านประชาย่านประชาชื่นโรงพยาบาลดัง

สำหรับข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือว่าชักพาไป

ผู้ใดเป็นธุระจัดหาล่อไปชักพาไป

แม้ว่าจะยินยอมก็ตามและไม่ ว่าจะ เออคืออันประกอบเป็นความผิดนั้น มีความ ผิดใช่ไหม
จะจะทำภายในนอกหรือในหรือนอกราชอาณาจักรเนี่ย ก็ต้องระวังโทษต่อให้เขายินยอม ค่ะ
ษหนึ่งปีถึงสิบปีแล้วปรับตั้งแต่
ก็พอรู้นิติภาวะแล้วแต่ถ้าทำอันนี้ก็ถือว่าผิด

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนก็ถามกันเยอะเหมือนกัน
อย่างที่ครั้งหนึ่งมดดำได้สัมภาษณ์คุณอัจฉริยะเนี่ย
เปลือยกายหมดเก็บหลักฐานทุกอย่างเก็บหมดนางมีสติปุ๊บนางเก็บหลักฐานทุกอย่างหมด
ไม่โวยวายนะ แล้วก็ไม่โวยวายแล้วไม่ใช่แฟนนางมาขับรถรออยู่หน้าบ้าน
รอตั้งแต่ตีสองอะคุณแม่จนถึงสิบโมงอะ เธอ

คืออย่างนี้ ไม่ได้ทำโดยคือเขารู้กันหมดทุกคนคือ
พวกนี้มันไม่ได้ไปแบบว่าส่วนใหญ่เอาตรงนะ

เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แฟนนั่นแหละจะเป็นคนไปส่ง

ถูกแฟนทำไมแฟนถึงขับรถรออยู่หน้าบ้านบางบัวทอง
เพราะว่าแฟนคิดว่าเนี่ยนะฮะ
แฟนคิดว่าสงสัยแฟนตัวเองได้ต่อชั่วโมง

ก็จอดรถรออยู่ประกอบตลอดทุกอย่าง

เมื่อผู้หญิงคนนี้ออกมาปุ๊บรู้ว่าตัวเองโดนข่มขืน
คนที่ชื่อพิตตี้เดียเนี่ยไม่ได้เป็นคนสวยนะ

เป็นคนติดต่อคุณอัจฉริยะ

ตอนแรกใครที่จะเปิดตัวเองว่าเป็นพิตตี้เกิล

ว่าตัวเองรับงานเอ็นตัวเองรับงานกินข้าวอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าตัวเองออกมาปุ๊บ

คือเด็กที่ชื่อพิตตี้เดียเนี่ยเข้าไปตอนไหน
ลาลาเบลโดนน้ำอุ่นออกมาห้าโมง

แล้วก็อยู่ยาวไปจนถึงเช้าของวันที่สิบแปด
จริงกำหนดจริงไม่ถึงใช่ไหม

เขาบอกว่าแป๊บเดียวตีสองเขาบอกว่าตีสอง

แต่ว่าแฟร์เห็นว่าแบบว่าเอออยู่ต่อคิดว่าได้ชั่วโมงละหนึ่งพันบาท
ก็อยู่ไป เพราะปกติแล้วเวลาถ้าเกิดลูกค้าจ้างต่อก็เพิ่มอีกชั่วโมงละหนึ่ง

นางก็เลยรวบรวมหลักฐานมาแล้วก็จะเอาความผิด
แต่คุณอัจฉริยะเขาพูดว่ายังไงรู้ไหมครับ
นี่เราจะเห็นคุณอัจฉริยะเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยนะฮะ
เขาอ่านไลน์ คุณอัจฉริยะ เปิดคลิปเปิดคลิป

คำถามแองจี้เธอไม่สนไม่แปลกเหรอ
บ้านหลังเนี้ยจัดงานปาร์ตี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด

ลาลาเบลตายวันที่สิบหกกันยายน

ยังมีปาร์ตี้กันอยู่เลย
แล้วทำไมวันนี้มีแต่คลิปคลิปคลิป

เออทำไมคลิปมันเยอะขนาดนี้

เป็นคำถามของชาวแบบว่าสังคมว่าทำไมคลิปเยอะจังเลย

เขาบอกว่าบ้านนี้น่าจะแบบเกี่ยวกับเรื่องคลิปโดยเฉพาะเลย
ก็รู้ว่าต้องมีคนถ่ายเพราะไม่ได้ซ่อนกล้องซ่อนอะไร

ทนายบอกสังเกตจากการให้ดื่มแอลกอฮอล์
ถ้าเป็นคนรวยเล่นบิตคอยน์จริง

แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกนะว่าพี่
ว่าบ้านหลังนี้คุณลองดูข้อสังเกตดี
จัดปาร์ตี้อะไรจะบ่อยขนาดนั้น อืม

ของบ้านบ้านหลังนี้เช่านะฮะ
บ้านหลังนี้เช่าเดือนละห้าพันบาท
ไม่ได้บ้านบ้านพักอาศัยถาวรนะใช่

ทำไมถ้าเช่าจัดปาร์ตี้บ่อยขนาดนั้น

นี้เขาก็เลยคิดกันชาวเน็ตเขาก็เลยพยายามขุดขึ้นมาอย่างนี้

ทุกวันนี้แองจี้เธอสมัครกิ๊บรับไว้กี่กรุ๊ป
พริตตี้คนนั้นอะไรมันไม่ใช่รุนแรงคือตัดนิ้วตัดลิ้นอะไรอย่างที่ตีแฟนผ่านฆ่าแมวไงคุณแม่ เอาอย่างนี้ ฆ่าแมว
พวกเราทำคอนเทนต์ใช่ไหม อาชีพพวกเรามนุษย์ทำคอนเทนต์ เราทำคอนเทนต์ใส่ในทีวี เออเออค่ะ
พวกเขาไม่ได้ต่างจากเรา พวกเขามี channel ของเขา channel ของเขาเนี่ยเราไม่รู้ว่าวิธีไหนบ้าง อืม
เขาก็สร้างคอนเทนต์ของเขาเหมือนกัน เขาได้เงิน แล้วก็ส่งออนไลน์ให้ดู มีรายได้จาก
เราได้เงินจากการค่าโฆษณาเขาได้เงินจากใครอยากจะดูสมัครเป็นรายเดือน
แพงไหม ห้าร้อย เขาว่ากันว่าอย่างนั้น เขาก็ทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ของเขาเหมือนกัน เทนต์เพื่อเสิร์ฟใน channel เขาไง ที่คนโดยเฉพาะกลุ่ม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เขาสงสัยกันทำไมเขาถึงบอกว่าคดีนี้เป็นคดีแรกที่ประเทศไทยนะ
เขาไม่ได้จะจะจะสู้กันด้วยแบบว่าหลักฐาน

บอกว่าคลิปเนี่ยเดียขึ้นไปคล่อมเขานวลเนีย

ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป

จ้างไปดื่มจ้างไปดิ้งจ้างไปกินข้าวมันแตกต่างกัน

บางทีมันมีเพลงมีอะไรมันเปิดมันก็ต้องเต้นต้องอะไรอย่างนี้

เพราะเราไม่ได้เห็นไม่ได้เข้าอยู่ในงานทั้งหมดถูกต้องไหมคะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเห็นคลิปออกมาเยอะแยะ

วันถึงวันนี้เขารู้สึกคุณอัจฉริยะเขาออกมาพูดแล้วเหมือนกัน
ว่าทำไมเอาเฉพาะคลิปตอนขยมออกมาล่ะ
คลิปก่อนหน้านี้ทำไมไม่เปิดให้หมดล่ะ

ว่าอะไรเกิดขึ้นที่แบบอยู่ดีเอาจริงนะ
ก็ผู้ชายก็ไม่ได้จะหล่อขนาดนั้น

ไม่คุณแม่หล่อไม่หล่อไม่เกี่ยวหรอก
สมมุติแต่เขาเขาจ้างไป entertain ก็ต้อง entertain เขาไง อย่างที่คุณแม่จ้างผู้ชายมา ไม่แต่ entertain กินเหล้ากับ entertain
๓๐๐๐๕๐๐๐เค้าก็มาฟังมูลกันคุณแม่อะไร
เรื่องอ่าเรื่องฉลากกินแบ่งและการพูดในรายการคุณแองจี้
คุณแม่ดูเมื่อวานเลขอะไรนะคะ แล้วให้ทำยังไงอะคุณ แล้วทำไมอะ
ไม่พูดก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวเสียแฟนคลับ ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวรอคุณพี่มดดำในรายการดีกว่าค่ะ

เวลาแองจี้หายไปหลายๆวันนะคนชอบถาม

คุณใจดวงจะโด่งกินมาม่าแล้วดูข่าวใส่ไข่

เมื่อวานนี้มีข่าวน้องไอแอลกันเยอะเหมือนกันนะ
ในที่สุดแล้วเขาบอกว่าวิญญาณของน้องไอแอลไม่สงบ

คือสารพัดเลยล่ะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณน้องไอแอลเมื่อวานเนี้ย

ถูกก็มีเรื่องเล่ากันเยอะเหมือนกันนะฮะ
ก่อนที่จะแบบว่าก่อนที่เขาจะตายเนี่ย
ก็เหมือนแบบว่าจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รู้สาเหตุใช่ไหมแองจี้
กำลังสอบอยู่เพราะแม่เขาก็บอกว่าเขาตกใจ
เห็นลูกไม่หายใจก็เลยไปยัดใส่ตู้ อะไรอย่างเงี้ย
คือมันมีอะไรหลายอย่างเลยครับ
คือบางคนก็บอกความหลอนขอเล่าถึงความหลอนก่อนแล้วกัน

หมาเนี่ยหอนหน้าบ้านน้องไอแอลตลอดทั้งคืน
ในที่สุดก่อนที่จะเจอศพนะ
ก่อนที่จะเจอศพเนี่ยทั้งหมู่บ้านตกอกตกใจหมด
คือหมาเนี่ยไปหอนหน้าบ้าน

กรณีน้องไอแอลทารกอายุสิบแปดวันเท่านั้นเอง

จากข่าวตอนแรกบอกว่าถูกลักพาตัวหายไป
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ยี่สิบหกกันยายน
ที่ผ่านมาจากใต้ถุนบ้านพักนะฮะ
ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ขณะที่แม่ของเขาเพิ่งอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
แม่ของเด็กเนี่ยกำลังเข้าห้องน้ำตาม
ที่เสนอข่าวไปแล้วตอนแรก แต่ต่อมาเนี่ยวันที่สามสิบกันยายนเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปพบศพน้องไอแอลบริเวณด้านหลังห้องน้ำที่บ้านนั่นแหละไม่ได้ ไปไหน ไปเจอศพอยู่ด้านหลังห้องน้ำที่บ้านเมื่อวานเราก็เสนอไป เออ อืม
ซึ่งมีลักษณะคล้ายมีคนเอามาวางไว้
ซึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
ก็ได้มีการค้นหาทั้งบ้านแล้วก็ไม่พบ
จนเค้นสอบแม่
แม่เนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นแม่ของน้องไอแอลเนี่ยให้การรับสารภาพว่าขนาดกำลังนั่งเลี้ยงลูกพร้อมกับเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้าน
พอจะมาเปลี่ยนพระอ้อมให้ลูกอยู่ลูกก็ไม่มีหายใจแล้วอะ
ตัวเองด้วยความตกใจนึกไม่ออกบอกไม่ถูกรีบเอาผ้าอ้อมเนี่ยมาห่อศพลูก
แล้วก็ใส่กระเป๋าก่อนเอาไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า

อันนี้คือตามข่าวเมื่อวานถูกต้องไหมแองจี้

จากนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจว่าลูกหาย
ซึ่งต่อมาเนี่ยไม่คิดว่าเรื่องจะบานปลายจนมีกระแสข่าวออกมา
กระทั่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ศพลูกเนี่ยเริ่มมีกลิ่นโชย

แอบนำศพไปทิ้งไว้ที่หลังห้องน้ำหลังบ้าน

แล้วก็ตำรวจในที่สุดตำรวจก็เจอศพลูก

เขาบอกในที่สุดก็แม่ก็สารภาพทั้งหมดนั่นแหละ

แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนบ้าน

ที่อยู่ติดกันเปิดเผยถึงเรื่องสุดหลอนว่า
เมื่อคืนก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ
มีเสียงสุนัขเห่าหอนที่ถนนหน้าบ้าน

หมาหอนทั้งคืน นะ

มันไม่ใช่ทางสัญจรที่จะใครเดินผ่านไปผ่านมา
ไม่ทราบว่าใครเอาศพไปทิ้งได้ยังไง
ก็อันนี้คือเขาบอกว่าชาวบ้านก็
แอบตกอกตกใจกันพอสมควรว่าเจอกันได้อะไร
ในที่สุดวันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่อง

แม่ของเด็กเนี่ยก็เป็นคนที่ออกมายอมรับแล้ว
เจ้าหน้าที่ที่ไปพบศพเด็กบริเวณด้านหลังห้องน้ำเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าลักษณะที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย
คล้ายกับมีคนเอาศพไปวางเอาไว้

ก็มีการค้นหาทั้งบ้านแต่ก็ไม่พบ
จากการเค้นสอบสวนนางสาวออย
แม่ของน้องก็ให้รับการสารภาพนั่นแหละที่เมื่อกี้ที่เล่าไป
จากนั้นตำรวจก็หาว่าทำไมลูกหายไปได้ยังไง
ต่อมาช่วงเย็นเนื่องจากคงจะต้องเจออะไรกันบ้าง

คือหนึ่งกลิ่นอาจจะเป็นเพราะว่าศพเริ่มเน่า

ครอบครัวของน้องไอแอลเนี่ยก็ไปเชิญพ่อหมอ
ประจำตำบลดงคู่อำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ย
มาทำพิธีสะกดวิญญาณตามความเชื่อแบบโบราณของท้องถิ่นเนี่ย
เริ่มจากขึ้นไปด้านบนบ้านชั้นสอง
บริเวณตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นจุดที่อะไรฮะ
เป็นจุดที่ซ่อนศพก่อนเป็นจุดที่ซ่อนศพน้องไอแอล
แล้วพ่อหมอเนี่ยก็ได้ใช้ค้อนเนี่ยตอกตะปูเข้าไปที่ตู้ทั้งหมดสี่จุด
จากนั้นเดินไปด้านหลังบริเวณห้องน้ำชั้นแรกฮะ

ก็ใช้ค้อนเนี่ยตอกตะปูเข้าไปที่หินจุดที่น้องนอนหงายอีกสองจุด
ก่อนที่จะเอาร่างของน้องใส่โลง
เพื่อจะทำพิธีฝังหลอกเจ็ดปี

แล้วก็จะทำพิธีเผาร่างน้องไอแอลเนี่ยท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
โดยเฉพาะคุณป้าของน้องไอแอลเนี่ยที่มาร่วมส่งวิญญาณของน้องไอแอลเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งมีอาการร้องห่มร้องไห้อย่างหนักนะฮะ มาเต็มเลย
หมอประจำตำบลดงคู่เนี่ยนะ
เขาบอกหากไม่ทำพิธีสะกดวิญญาณเนี่ยจะทำให้วิญญาณเนี่ยออกมาเล่ร่อน
แล้วก็จะไปก่อกวนคนในหมู่บ้านนะกันแบบไม่เป็นสุขเลย
จึงต้องทำพิธีสะกดดวงวิญญาณตามความเชื่อซึ่งคืนนี้ต้องเฝ้าวิญญาณต่อจนกว่าจะเผาเสร็จสมบูรณ์เลยนะฮะ
ซึ่งผีเด็กเนี่ยทำไมเขาถึงต้องเชื่อว่าเรื่องผีเด็กกันเพราะอะไรไหม
ผีเด็กเขาเชื่อว่าอิทธิฤทธิ์แรงกว่าผีผู้ใหญ่

ผีเด็กเนี่ยแรงอาฆาตอิทธิฤทธิ์จะมากกว่าผู้ใหญ่
เพราะเหมือนไปไม่ให้เขาผุดไม่ให้เขาเกิด

เอาตู้ไปทิ้งเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงจะต้องทำพิธีแบบหนักเลย

รายงานชนะสูตรศพนะฮะพบว่าน้องไอแอลเนี่ยจากโรงพยาบาล
พุทธชินราชที่พิศนุโลกนะล่าสุดว่าน้องไอแอลเนี่ยเสียชีวิตจากขาดอากาศหายใจ
คอหักแล้วก็พบบาดแผลบริเวณศีรษะด้านขวา ด้านขวา
นี่ก็ต้องแม้กระทั่งตู้ที่เอาศพไปเก็บเนี่ยก็ต้องเอาไปไว้ที่วัด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่างที่บอก วัดเลยอะ
เอาศพเด็กไปทำพวก กุมารทองพวกอะไร อย่างเงี้ยถูกศพ
ศพผู้ใหญ่เนี่ยทำไมรู้ไหมมันถึงวาระซะส่วนใหญ่

เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องแบบว่าใช้ใช้ต้องต้องเอา
ต้องอยู่จนครบวาระเขาถึงจะไปผุดไปเกิด

จิตเด็กมันยังไม่ทันได้ทำบาปไง

ด้วยความที่จิตของเด็กเนี่ยมันบริสุทธิ์พอที่จะแบบว่า

มันก็เลยเฮียนมากกว่ากัน

เฮ้ยถ้าจะสะกดไว้ก็น่าจะส่งเขาไป

ก็ไม่ใช่ฝังได้แบบว่าสามวันเจ็ดวันนะ

อันนี้จะต้องทำการฝังหลอกเจ็ดปีนะ
เขาบอกเลยเพื่อทำพิธีฝังหลอกจากเจ็ดปี
คือจะต้องมีการฝังหลอกก่อนนะ

ถ้าอย่างนั้นดวงวิญญาณจะละลานคนทั้งบ้าน

อันนี้เขาบอกเลยว่าเด็กผี

ตามความเชื่อของพิศนุโลกสุโขทัย

มักจะเจอตลอดเวลามันจะเจอใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเหมือนกัน

ทำไมบางประเทศเนี่ยก็อนุญาตให้ทำแท้ง

ใช่มันแล้วแต่ประเทศแล้วแต่วัฒนธรรม

เด็กพวกนี้ผีเด็กจะน่ากลัวกว่าผีผู้ใหญ่เยอะ
อันนี้จากที่เขาบอกว่าทำไมถึงต้องทำพิธี

ถูกนะฮะ อืม

แต่สภาพสภาพที่โรงพยาบาลบอกก็น่าคิดนะ
ว่าว่ามีการทำลายร่างกาย

เพชรบูรณ์ไง ล่าสุด ตำรวจรวบตึงหลวงเจ๊แล้วที่มี เล่า มา เจ้า

พระครูวิเชียนปัญญพรหรือพระนะฮะ
ปะมิตีนี่นะเจ้าอาวาสวัดจอมศรีนะฮะ
ตำบลน้ำร้องอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ปรากฏคลิปในวงจรปิดว่า

แล้วก็รูปนกเขาในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

แล้วก็โอบกอดด้วยนะ
พอพนักงานผู้หญิงถามเขาบอกกันปะทนไม่ไหว อดใจไม่ไหว ทนไม่ไหว พนักงานผู้หญิงถามว่า
เห็นนะทำอะไร เออพระบอกว่าอดใจไม่ไหวว่ะเออ

บ้าใครจะไปชินมีพระมาจับ

นั่นนั่นนั่น เออล่าสุดตำรวจก็ไปรวบตึง

ในผู้ต้องหาหมายจับศาลจังหวัดเพชรบูรณ์
ข้อหากระทำอนาจารย์ผู้อื่นนะฮะ
ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหล่มศักดิ์
เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าเจ้าอาวาสเนี่ยแอบทำไมรู้ไหม

ก่อนที่ ใช่ก่อน คือไปแอบอยู่ไง ซึ่งเขา ที่หล่มสัก จริงๆวัดอยู่ในอำเภอเมือง ไม่ได้ไกลเลย
ซึ่งตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่ไม่อะไรนะ
ไม่ไม่สึกด้วยนะ ไม่สึก ตอนแรก ไง ไม่ได้ ถูกจับต้องสึก
ล่าสุดก็อยู่ในการสอบสวนแล้วที่ตำรวจบอกว่า
ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาสังเกตการเด็ดขาด
เพราะกรณีนี้อย่างที่บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
ปกติแล้วหลวงเจ๊คนนี้เป็นคนที่ปากจัด
รู้พฤติกรรมมานานแล้วแต่ไม่กล้าไปยุ่ง
เพราะว่ามีทีมข่าวทีมหนึ่งโทรไปหาไง
โดนดุกลับมาเลยไงทำได้นักหนาทำได้นักหนาอย่างนี้เล
ล่าสุดก็โดนจับไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตามคลิปก็คือข้อเขาเรียกว่าไงหลักฐานมัดตัวน่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่สึกก็คือต้องอย่าเป็นพระ

อยู่ที่พี่มานี่เห็นไหมล่ะอันนี้คือคือคลิปที่เขาลง
คนนี้ บวชมาหลายพรรษานะแม่ ก็ถึงเป็น

คือขนาดที่พระลูกวัดดังเนี่ยนะฮะ
กล่าวออกมาแฉว่าเคยถูกเจ้าอาวาสลวนลามเหมือนกัน

ก็คือประมาณว่าตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่เฉพาะเด็กหนุ่มคนนี้

ล่าสุดเนี่ยพระลูกวัดดังนะฮะ
ออกมากล่าวว่าตัวเองเนี่ยเคยถูกเจ้าอาวาสลวนลาม
ด้านเจ้าอาวาสเนี่ยไม่มีเจตนาไม่ดี

ผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีชาวบ้านตำบลน้ำร้อน
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กว่าร้อยคนเนี่ย
นำโดยนายวัญชัยศรีพิมพ์กำนัน

กำนันตำบลน้ำร้อนแล้วก็นางมริชนเนี่ย
นะฮะเขาได้รวมตัวกันมาที่สารากลางหมู่บ้าน

ถึงขนาดเดินขบวนถือป้ายเข้าไปชุม นุม ประท้วง ขับ ไล่อะ
ที่บริเวณหน้ากุฏิเจ้าอาวาสเพื่อที่จะขอให้ขับไล่เจ้าอาวาสซึ่งอดีตเนี่ยเจ้าอาวาสคนนี้เค
ตำบลเลยนะ เป็นเจ้าคณะตำบลน้ำร้อน แล้วก็เจ้าคณะตำบลตะเบาะนะฮะตะเบาะเนี่ยโดยชาวบ้านที่มาชุมนุมเนี่ย โอ้โห
ได้มีการชูป้ายพร้อมตะโกนขับร้อง
หลวงเจ๊ออกไปหลวงเจ๊ออกไปอย่างนี้เลยนะฮะ
จนกึกกล้องดังทั่ววัดเลย พระครู
ขณะเดียวกันวันนี้คนที่ออกมาแฉพฤติกรรมคนนี้
เราคงจะได้เห็นหน้าเห็นตาเขาตอนที่รายการแฟนพันธ์แท้
คุณนัทแฟนพันแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพเนี่ย
เขาเป็นตัวแทนกลุ่มเรารักพุทธศาสนาเนี่ย

เขาก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยเคลื่อนไหวนะ

อ้างว่าเป็นเป็นอีกหลักฐานที่จะเอาเอาเอาเอาผิดพระองค์นี้ได้เหมือนกันนะ
ก็ติดต่อไปยังเจ้าคณะจังหวัด

มีพนักงานหนุ่มเหยื่อเจ้าอาวาสเนี่ย

หมดแล้ว เขาออกที่ที่อย่ามัวแต่ดูรายการตัวเองนะคะเราต้องต้องดูรายการ เขา จริงเหรอ อื่น
บอกหลวงเจ๊เนี่ยออกมาใส่วิก แล้วชอบไปร้องคาราโอเกะ แล้วไปไหน
ตอนกลางคืนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเอาคลิป

ต้องดูคลิปก่อนถึงจะเชื่อเนาะ นะฮะเขาบอก

แล้วตอน ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่าหลวงเจ๊ร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรคุณแม่
ซึ่งขนาดเนี้ย คือมีมีเล่าหลงเจ๊เนี่ยนะฮะทาง
วัดได้เตรียมจัดงานฝังลูกนิมิตเร็วนี้ด้วยนะ โอ้จ้ะ

ซึ่งหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่า
ท่านก็อยู่ในในในศิลป์ในรวมไงแล้วก็เวลาจัดงานเทศกาลต่างๆขนทรายเข้าวัด
ก็จะเป็นคนทำประดับประดาต่างๆ อันเนี้ย ก็คือโอเคไม่ได้ว่าอะไรหรอก ใช่
แต่อันนี้ไม่ได้ แต่อันเนี้ยคือไม่ได้ที่แบบว่าไปกอด
แล้วก็จับนกเขาบีบนกเขาเขาบอกว่าเอ็นดูแล้วบอกทนไม่ไหว
ไปบอกเด็กที่หน้าเคาน์เตอร์ออกมาป่ะโอ๊ยทนไม่ไหวหนู

เป็นพระจะไปบอกทนไม่ไหวได้ยังไงคุณแม่
เราก็ต้องเป็นตุ๊ดอย่างเราเนี่ยเออทนไม่ไหวผู้ชายไม่ว่าหรอก

เพราะผู้ชายคุณแม่ใช่ไหมอะกอดหน่อยจับหน่อยถกเสื้อหน่อย
เขาก็รู้แล้วนั่นคือคุณแม่มดดำเขาก็ ไม่ ว่า เอา อย่างนี้
ขนาดเดียวกันเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีงานฝังลูกนิมิตอยู่แล้วนะวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมถึงวันที่ห้ามกราคมเนี่ย
มีการอ้างแอบอ้างหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งขนาดนี้เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเนี่ยก็ในที่สุดก็ได้เจอแล้ว
ถูกต้องไหมครับถือว่ามีความผิดนะฮะ
มีความผิดพอสมควรก็จะสามารถออกปลดได้
ไม่พอแล้วครับไม่พอสมควรแล้วครับเยอะเลยทีเดียว
แต่ณวันนี้เขาบอกมีลูกหลานของชาวบ้านชาวช่องที่อยู่ตรงนั้น
วันนี้เขาถึงขนาดว่าขอวิงวอนขอพ่อแม่
พี่น้องที่มีบุตรหลานที่ได้รับความเสียหายจากพระองค์นี้นะฮะ

จะได้เอ่อจะได้เอาผิดเอ่อ

ดีนะที่มีวงจรปิดในร้านนี้ไม่งั้นก็เงียบกิบ
ถึงได้อยู่ยาวไปถึงฝั่งลูกนิมิตแน่
เขาบอกว่าหลวงเจ๊เนี่ยทำมาบ่อยแล้ว

หลวงเจ๊บอกว่าอดใจไม่ไหว

เป๋าให้ท่านผู้ชม กระเป๋าช้อปปิ้งค่ะเอากล้องนี้ลดโลกร้อนหน่อยข่าวใส่ไข่
Shopping bag เหรอ อืมคุณแม่ อยากได้

ท่านผู้ชมว่าจะแจกยังไงนะคะ
หมดก็คือหมดเลย โอ้มีแพ็คเปิกอย่างดีเลยนี่ หมดแล้วก็หมดเลย
คุณแม่ดู รีวิวนะคะ เออให้ ดูลูก
ได้นี่หมดเลยใส่ อยากให้คุณผู้ชมได้ไปใช้ ดูข้างหลังข้างหลังนี่มีมีชั้น
เพราะเราจะแจกทุกวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออก
เพราะเรารู้ว่าหลายคนถูกหวยรับประทาน
ถูกลอตเตอรี่รับประทาน

เอออะเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ

ยืนเป็นแบบสวยๆสิกระเป๋าข่าวใส่ไข่น่ะเออดู

ตกไฟไม่สวยเออ ทำไมใส่ ทำไมหล่อนไม่ใส่รองเท้า บางพิธีกร
ดี สดใหม่ให้เยอะมามุ่งกันอย่างนี้นะฮะแฟน อ่า มามุงคุณแม่ มามุงกันนี้ มามุ่ง มึงเขียน มะม่วง
ว่ายังไง เขียนว่ายังไง เขียนว่ายังไง มุ่งมาทางนี้ เอามา เอามุ่งมาทางนี้เอามุ่งมาทางนี้ แฟนๆในรายการข่าวใส่ไข่ฮะ

โพสต์นะในแฟนเพจรายการให้ถูกต้องครบถ้วน และติดแฮชแท็กนะคะ กระเป๋าข่าว
คณะกรรมการถือว่าเป็นที่สิ้นสุด

พอถูกปุ๊บเจ็ดวันติดต่อกลับไปเลย
แจกวันละห้าใบ

วันนี้ห้าใบ วันที่สิบหกอีกห้าใบ

ว่าพิธีกรมีได้ยังไง เออ บุคคลคนนั้นขโมยไปค่ะ คำถามคือวันนี้คือถามว่า คำถามนะคะ ถามว่า ไปรอ จะเอาซะหน่อย วันนี้
ตอบในแฟนเพจนะคะ ถ้าเกิดมีภาพเมื่อกี้ลงในแฟน
ทำไมหล่อนไม่แต่งหน้าเนี่ยวันนี้มัวแต่รออดกลัวไม่ได้กินข้าวใช่ไหม แล้วเมื่อกี้แม่อะไรมา ช่วงนี้กินเจงก็แต่งหน้าค่ะคุณแม่
คำถามคือวันนี้คุณชอบข่าวอะไรที่สุดในรายการเพราะอะไร
ความจริงที่นะคะชอบข่าวอะไรและเพราะอะไรนะคะ
เหตุผลโดนใจพี่มดดำพี่เหมียวพี่บุ๊กโกะรับไปเลย
กระเป๋าผ้าลดโลกร้อนแฮชแท็กกระเป๋าข้าว ใส่ ค่ะ ข้าวใส่ ไข่
ไปกดไลค์เพจก่อนนะ ไม่งั้นตอบไม่ได้นะ รายการตัวแม่

อ๋อเหรอ เราจะมีกิจกรรมดีมาเรื่อย กดไลค์ด้วยนะ
กดไลค์ เฟซบุ๊ก กดไลค์ด้วยเราเช็คนะคะเราเช็ค เออเราเช็คด้วยว่ามีรายชื่อกดไลค์หรือเปล่า ตอบมาว่า
ชอบข่าวน้องไอแอล

ลงลงเจ๊ ชอบเกาะโรงเจหรือ น้ำอุ่น เดี๋ยว

ดีมากอะ น้ำเพอร่าน้ำดีน้ำแร่จากแหล่งพระงามตั้งต้องเพอร่าค่ะ นี่สิข้างในกันน้ำ
อีกหน่อยนะฮะคนที่ขอถุงพลาสติกคุณจะเป็นตัวประหลาดไปแล้วแล้วก็

แล้วก็การใช้พลาสติกจะน้อยลง

ตรงไหนที่ไม่มีถุงพลาสติกจะจ่ายเงินได้เร็วขึ้น

สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉันตอนนี้คือฉันต้องซื้อถุงขยะ

เพราะฉันไม่มีถุงก๊อบแป๊บของห้างอีกต่อไปแล้ว
แต่ถุงขยะมันจะเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่าย

เขาบอกว่าสิ่งที่จะย่อยสลายง่ายสุดคืออะไรรู้ไหม

เอามาเลย คือ ยากที่สุด พลาสติกคือพี่บุโกะ

กลับไปนั่งค่ะไม่ใช่ค่ะไม่หล่อน
ช็อตค่ะ คือลงไปนั่งเฉยๆค่ะ เออ ไม่ได้ยินนี่ไงเขาเขียนไม่พี่แองจี้ช็อตอย่าพูดเยอะ ลงไปนั่ง

ควรจะเป็นความลับบุโกะ เออเหมือนเขาด่าเหมือนกันนะว่าอย่าพูดเยอะอะ เออ ดูได้ ข่าวแรกค่ะคุณมดดำค่ะ
วันนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด

จริงวันนี้คุณตามมันทันหรือยัง
แม้กระทั่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันแรกที่รถเมย์
รถเมย์ขอสมกวันนี้เริ่มเป็นวันแรก
เปิดชำระค่ารถเมย์ไร้เงินสดผ่านบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์ครับ
วันนี้ขอสมกหรือองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ย
เปิดบริการรับชำระค่าโดยสารผ่านบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์วันแรก
สนองนโยบายสังคมไร้เงินสดของรัฐบาล
ใครไม่มีบัตรจ่ายผ่านบัตรเครดิต
เดบิตโมบายแบงกิ้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อย่างพวกเราไม่เคยมีกันเนอะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ระบุว่าวันนี้เป็นวันแรกที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ย
เปิดให้บริการชำระค่าโดยสารแบบไร้เงินสด
ผ่านบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์ผ่านบัตรโดยสาร
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะบัตรแม้กระทั่งอีกหน่อย

เพื่อสนองนโยบายสังคมไร้เงินสดของรัฐบาลเนี่ย
เพราะอะไรฮะมันจะลดต้นทุนการผลิตบัตรโดยสารล่วงหน้าแบบกระดาษด้วย

ซึ่งบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์มีจำหน่ายบนรถขนส่ง

ถามว่าใบละเท่า ไหร่ ถูกห้าสิบบาท ขึ้นไปก็ซื้อเลย
โดยสามารถเติมเงินในบัตรสูงสุดได้ หนึ่งพัน บาท

บางอย่างอีกแต่อีกหน่อยมันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง

แล้วคุณก็เติมเงินเติมเงินคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนอะไร

อัตราค่าบริการของรถโดยสารแต่ละประเภท
ซึ่งบัตรโดยสารล่วงหน้ารถปรับอากาศ

มีจำหน่ายณจุดขายที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพกำหนดนะครับ
โดยสารล่วงหน้าอิเล็กทรอนิกส์จะมีระยะเวลาการใช้งาน
เช่นเดียวกับบัตรโดยสารล่วงหน้าแบบกระดาษ
ขณะที่บัตรนักศึกษานักเรียน
จำหน่ายที่ทำการเขตการเดินรถทุกแห่งครับ
สำหรับผู้ที่ถือบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส
เพราะต้องยอมรับรุ่นอย่างพวกเรา
ไม่ อย่างพวกเรายังเชื่อ ฉันยังต้องมีเงินสดอยู่อะฉันรู้สึกไม่สบายใจถ้าไม่

เดี๋ยวนี้บางประเทศคือใช้ติดเอา อะไรเอา ถูกนะครับ

สำหรับนอกจากนี้นะครับคนเขาก็ยังถามว่า
สำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่ะ
ที่มีสัญลักษณ์แมงมุมบัตรเดบิตบัตรเครดิตล่ะ
ทุกสาขาก็ยังรับได้อยู่นะฮะทุกที่เลย
นี่คือรถทั้งปรับอากาศทั้งธรรมดา ได้ หมดนะคะ ถูก ยังเปิดชำระทุ
เสียล่ะคือไม่พกเงินปุ๊บเครื่องเสีย
อดไปดิ แหมคุณอย่าบอกว่าเสียเสียเสีย

คุณกำลังจะบอกว่าชิมช็อปเนี่ยเหรอฮะ
เขาออกมาบอกแล้วชิมช็อปใช้เขาออกมาบอกแล้วไม่เกี่ยวกับเขา

มาดูที่ญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นกรี๊ดสลบ
ตอนนี้ภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากแปดเป็นสิบใช่ค่ะ
เขาบอกว่ามีเหตุค่ะมีเหตุผลภาษีมูลค่าเพิ่มของญี่ปุ่นวันนี้นะคะ
ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นจาก แปด เป็น สิบเปอร์เซ็นต์
ทำให้ราคาสินค้าแล้วก็การบริการหลายรายการนี้เพิ่มสูงขึ้นทันที
สาเหตุที่ขึ้นญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นเขาบอกว่า
ค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการสังคมนั้นมันเพิ่มสูงขึ้น
เพราะจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อย

คือเด็กที่จะมาทำงานทำการทำเงินเนี่ยน้อยแต่ว่าผู้สูงอายุนั้นไม่ตาย
เกิดขึ้นที่ยุโรปด้วยนะที่เยอรมันก็เป็นอย่างนี้อย่างค่ะ
ก็ตามการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มครั้งนี้ได้สร้างความสับสน

ให้กับร้านค้าปลีกและผู้บริโภคเพราะว่ามีสินค้าบางรายการที่รับการยกเว้น
ที่จะขึ้นภาษีครั้งนี้คืออาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์

แต่อาหารแบบเดียวกันแต่ว่าทานที่ร้านขึ้นเป็นสิบ ก็เลยเกิดความสับสนอ้าวยังไง เปอร์เซ็นต์
ภาษีครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายคาใจ
ตกลงรัฐบาลญี่ปุ่นต้องการกระตุ้นการบริโภค

แต่อยากจะให้เติบโตอย่างที่เคยกล่าวไว้จริงหรือไม่

สับสนและไม่กล้าใช้จ่าย
นายทารุอโซซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี

แผนการเศรษฐกิจของการของญี่ปุ่นเนี่ย

มันจะมีผลกระทบหรือว่าเศรษฐกิจเนี่ย

ก็แล้วแต่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต่อเวลาต่อไปไหนอะ

เราว่ามันยังเขาเรียกนะ

มันก็ยังมีอะไรที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง

คนที่อายุมากกว่าร้อยสิบที่ประเทศญี่ปุ่น

เยอะมากเยอะจนแบบว่าน่าตกใจ

คืออายุยืนเยอะจนน่าตกใจจริง

เอารุ่นพวกพี่นะไม่ต้องมารุ่นพวกหนูนะ
รุ่นพี่สิบคนมีลูกกี่คน

ถ้าสมมติเป็นกลุ่มอย่างพวกหนูอะ มีลูกคนเดียว ไม่มีเยอะกว่า จะถูกน้อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีลูก
ชอบอยู่กันแบบสองคน ต้องให้เงิน สิงคโปร์ไม่ยอมมีเลยรัฐบาลต้องเรา

มีเถอะ สิงคโปร์แบบหลายประเทศนะ คือยื่นเลยถ้าเกิดมีลูกปูให้เงินด้วยและให้เรียนฟรีด้วย
จน แต่พวกเราจงจะดีใจนะคะ ตั้งแต่จนจบปริญญาเอก
เพราะว่าเขาก็บอกว่าคำว่าอีกหน่อยในอนาคต
คนอายุห้าสิบหกสิบน่าจะ

กแปลกไหมว่าวันนี้เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าหกสิบ
ผิดค่ะหกสิบคุณยังต้องทำงานเหมือนสามสิบสี่สิบ

จะเปลี่ยนไปเพราะว่าคำว่าทำงาน

ต่อไปนี้อีกหน่อยเขาบอกอีกห้าหกปี

ทุกคนจะผ่านแท็บเล็ตทุกคนจะผ่านอะไรสิ่งที่

ยุโรปเขาจะวางแผนไปเลยว่า

เพราะทำงานมาเยอะมากพวกนี้จะเสียภาษี

ของรัฐใช่ไหมแต่มันก็มีคนที่แบบ

เพราะเขาต้องเลี้ยงคนที่ไม่มีงานทำ

ตอนนี้การเสียภาษีแพงเกิดปัญหาด้วยเหมือนกัน
มาดูข่าวของบุโกะกันบ้างนะจ๊ะเป็นเรื่อง
เรื่องราวของหมอล็อตตามหาน้อง
น้องในที่นี้คือเป็นสัตว์ที่เรียกว่าตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเฮ่นั่นเอ

เพราะว่ามีคนเอาสีไปทาน้องเฮ่ไงน้องเงินตัวเงินตัวทองไง

หมอล็อตบอกว่าเขาถูกจับมาทาสีแบบเนี้ย
เพราะอะไร ถูกเลยนะแม่ ฮ่า

เขากลัวว่าไอ้สีที่มาทาที่บริเวณหัวจะไหลเข้าตา
แล้วทำให้เกิดตาบอดแล้วก็แสบผิวได้

คนนี้ ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย

เออเป็นสัญลักษณ์นี่แหละนะฮะ
อะไรรู้ไหมว่าการทาสีทับตัวเฮ่เนี่ยนะคะ

มันทำให้ผิวหนังอะของตัวเงินตัวทองเนี่ยนะฮะ
เกิดการอักเสบต่อสารเคมีได้

คายเคืองไหม ตอนนี้คนในอินเทอร์เน็ตก็ส่งมาหลายวิธีมาก
แต่ตอนนี้ยังตามหาตัวไม่เจอ ตัวเฮ

ยังตามหาตัวเฮ่ตัวนี้ไม่เจอ

เธอปาดเข้าไปลูกตามันเลย

รปภในหมู่บ้านกำลังร่วมวางแผนติดตามหาเจ้าตัวเฮี้ยตัวนี้

เพราะว่าจะเอาสีมาล้างออกให้

ว่าสัตว์พวกนี้มันเป็นสัตว์ที่สกปรกจริง

แต่ไม่ได้ทนต่อสารเคมี
ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าใครพบเห็นตัวนี้นะคะ

อย่าไปจับเอง หรือไปทำแบบนี้
ให้โทรแจ้งกรมอุทยาน

ให้มาช่วยจับและรับการดูแล
การแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชน

เพราะตัวเงินตัวทองเนี่ยมีประโยชน์
เขาบอกงี้ว่าอยู่ร่วมกันได้ใช่
จะเกิดอะไรที่มันน่ากังวลมากกว่านี้อีก

เหมือนเราเกลียดงูเราก็ไม่ได้จะฆ่ามันอะเพราะ
มันก็กินไอ้พวกหนูกินอะไรอย่างนี้

เก่งเรื่องไล่ช้าง ผิวแทนแทน

เคยไปเขาใหญ่กับเขาแล้วไปขุดโป่งดินให้ช้างมากินน่ะ

เอาไปเบรกก่อนดีกว่า นะ

มันทำได้เสียงมันเยอะขนาด
เอาละฮะสำหรับคอนเสิร์ตประวัติการ
อย่างที่เราบอกว่าตอนนี้คอนเสิร์ตเยอะ

ตอนนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นแบบธุรกิจที่มันเยอะจนเกินไป

แต่คอนเสิร์ตที่สร้างปรากฏการณ์จริง

จะหมดวันที่หมดไปแล้ว

หนึ่งหมื่นใบทำไมไม่เพิ่มรอบวะ พี่บิ๊ก

แต่ว่าพอหมื่นใบมันก็กำลังดีไง

คือเปิดขายบัตรไปวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนได้สร้าง

ล่าสุดก็เกิดดราม่าหนักนะครับ
หลังจากที่หนุ่มบีมเนี่ยได้แชร์ข้อความของแฟนคลับ
อ้างถึงเหตุการณ์ไปแจ้งความ

คือโกรธและโมโหแทนเพื่อนมาก
เพื่อนโดนโกงบัตรคอนเสิร์ต

วงยังไม่แตกเหรอ วงยังไม่แตกกันอีกเหรอ
แล้วทำไมบัตรแพงจังตำรวจอีกคนตอบ
ที่แพงเพราะต้องเอาเงินไปทำบุญให้ไอ้บิ๊ก
โดยบีมได้แชร์ข้อความดังกล่าวจากโลกโซเชียลพร้อมตัดพร้อมสั้นว่า
ใจร้ายจัง ท่ามกลางโลกโซเชียลที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากพร้อมตามหาว่าใช่
ตำรวจที่ไหนอยู่สอนอไหน
แค่ไปแจ้งความกลับเจอคำพูดแบบนี้ไม่ดีที่จะกล่าวถึงคนที่ตายไปแล้วอะ

บิ๊กแดนบีมบิ๊กแดนบีมนะฮะแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ขณะที่เจ้าของเหตุการณ์เนี่ยเข้ามาเผยว่าเคสเราเองเสริมค่ะ
ตำรวจสอนอเราพูดว่าจุดทูปเรียกลงมาแสดงสิ

มีอีก จ้างให้ ก็ไม่ ไปหรอก นะตำรวจจะพูดอีกเก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่าไหม โกรธอะไรเนี่ย โกรธอะไรดีทูบีเนี่ย
นะมีอีกถามอีกเขามาแจ้งความเกี่ยวกับว่าเขาโดนโกงบัตรใช่ไหม
บัตรผีถูกต้องเขาไปซื้อบัตรผีเนื่องจากบัตรมาหมดเร็วจริง
มั่นใจได้ยังไงว่าเขาโกง ตำรวจถาม นะคุณรอดูสิกว่าไปรษณีย์จะมาถึง
ผมเสียเวลาทำเรื่องไปเนี่ยแล้วอยู่คุณได้บัตรต้องมายกเลิกอีก
แล้วก็ปิดบทสนทนาไม่เสียดายเหรอตั้ง แปดพันหนึ่ง ถ้ามันจะถึงศิลปินเหรอ อืม เอ๊ะ
ดูแปลกไปนะฉันว่ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลไง
ไม่ใช่ไม่ชอบมาปากลคือเขาเนี่ยเรื่องของเรื่องไปแจ้งความ
เจอซื้อบัตรผี ซื้อบัตรผีซื้อบัตรเถื่อนแล้วเขาก็
กับซื้อต่อตำรวจมันก็อาจจะพูดอ่านแล้วแล้วแต่เป็นตำรวจตำรวจว่า
เก็บเงินไว้กินข้าวดีกว่าไหม อะถูกต้องไหม ไปจุดทูปให้เขาเรียก
ไปจุดทูปให้เขาลงมาแสดงเหรอไปเรียกให้เขาแบบว่าวิญญาณลงมาแสดงเหรอ
จ้างให้ตัวตำรวจก็ไม่ไปหรอก แล้วก็นี่ไงที่บอกว่าที่แพงเพราะว่า
ที่แพงเพราะต้องเอาเงินไปทำบุญให้บิ๊กอุ้ยตายแรงจังเลยอันเนี้ย
คือตำรวจจะพูดอะไรขนาดนี้เพื่ออะไรวะ

ตำรวจเขาพูดอย่างไงมั่นใจว่าไงว่าโดนโกงนะ
รอก่อนไหมรอกว่าปรายศนีย์บางทีเอาจริงนะ
เขายังไม่ได้ส่งมา ตำรวจนะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างอะไรนะ

มาแจ้งทำไม มาแจ้งเรื่องบัตรคอนเสิร์ต
นึกออกป่ะว่าโดนบัตรคอนเสิร์ตคุณเอาหลักฐานอะไร
มาเป็นบัตรคอนเสิร์ตว่าบัตรคอนเสิร์ตหาย

คุณมั่นใจได้ไงว่าเขาโกงทำไมไม่รอก่อน

นี่คือตำรวจก็พูดแล้วอยู่คุณได้บัตร

ตำรวจก็อาจจะเห็นว่ามองว่าเป็นเรื่องไร้สาระหรือเปล่า
ไม่แต่ไอ้เรื่องไร้สาระไม่ว่าหรอกแต่ไอ้เรื่องคำพูดไง อืม
มันดูรุนแรงไปที่ แฟนคลับเขาแบบรับไม่ได้อย่างเงี้ยหนู นะฮะ
อะ มาอีกเรื่องราวนะคะเป็นเรื่องราวของคู่สวีทคู่หวานนะ
อย่างคุณตอสสินะกับคุณพีคพัสยา
เขาก็ไปที่โรมอิตาลีด้วยกันไง
ใส่หมวกเหมือนกันใส่หมวกคู่เหมือนกัน
แต่สายตาที่มองกันเนี่ยมันหวานหยดย้อยหยาดเยิ้มเหลือเกิน
แม่คุณ เอ๋ย นี่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ออกให้มีรูปนี่นะ
อย่างที่บอกว่ามาให้แฟนๆนะได้เห็นกันเพราะว่า

แต่รูปที่ออกมาเนี่ยคือรูปที่ใส่หมวกเหมือนกัน
แล้วก็คุณตอสสินะเนี่ยมองคุณพีคแบบเอ็นดู

ก็ไม่ทราบว่าใครถ่ายนะอาจจะตั้งกล้องหรือเปล่า
เพราะทั้งคู่เนี่ยไปเที่ยวที่กรุงโรมประเทศอิตาลีด้วยกัน
บรรยากาศก็ดีทั้งคู่ก็เลยเอ่อโพสต์รูปคู่สักหน่อย

ของฉันไม่ค่อยมีรูปคู่คู่นี้คือเต้ยจรินพรกับอาเล็กเนี่ยนะคะ
ไม่ค่อยมีรูปคู่มาให้ติดตามกันเลยนะคะ
มาเห็นแว๊บตอนที่เขาไปเที่ยวอะไรกันนี่แหละ

โดยที่สาวเต้ยนะคะลงภาพคู่กับอเล็ก
ขอดูในทริปที่ไปเที่ยวนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะ
ในอินสตราแกรมเป็นช็อตที่น่ารักมาก
ส่งยิ้มให้กันเพื่อนในวงการก็แซวกันใหญ่เลย

ถ้ามีช็อตสวมแหวนนะจะเป๊ะปังมาก

คู่กับสาวเต้ยในอินสตาแกรมด้วยเช่นกันเรียกว่า
จะเป็นภาพคู่ที่นานเราจะเห็นทีนึงเนี่ย
มากันใหญ่เลยน่ารักขอแหวนขอดูกันใหญ่เลย
แฟนก็รอลุ้นกันต่อไปเพราะว่าเขายังไม่บอก
เอาละนะเดี๋ยวมาดูความแซ่บเซ็กซี่ของหนุ่ม

เดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกเมื่อวานนี้ลงไปตั้งหลายรูป
หล่อนโมจะกินเจแล้วหล่อนลืมแต่งหน้าใช่ไหมเนี่ย

ก็หนูกินเจก็เขาห้ามแต่งลงแต่งหน้าเยอะ

แล้วพาผู้ชายไปมันถือสินตรงไหนคุณแม่

คุณไม่ห้ามด่านะคุณไม่กินเจนะ

หนุ่มเขาบอกว่าช่วงนี้มีอะไรด่ามดดำไปเลย
เขาด่าเราไม่ได้เขาด่าเรา เขากินเจ
เมื่อวานบอกก็อย่างที่มดดำที่หนุ่มมันว่า
ใช่คุณคุณคุณหนุ่มจัดการ
เมียนมากันนะฮะไปทากุงหรือทากอง

ต้องไป ไปทากุล ไปทาอ๋อเหรอมันออกได้หลายเสียงคุณแม่

ใครมันเป็นคนที่กล้องรักมาก
ใช่เธอบอกฉันแล้วว่าที่ฉันกรี๊ดมากเลยว่าพี่
ก็วันนั้นมารายการแฉคนมา รอเต็มเลยคุณ แม่ อันนี้แล้ว

เป็นคนที่แบบว่าเกิดมาเป็นดาราจริง
นี่เมืองไทยป่ะ เมืองไทย นี่ถ่ายที่เมืองไทย
นะนี่ ดูสิแม่อะอย่างเงี้ยรินรีนเนาะรินรีน
นี่นี่เดี๋ยวเธอเห็นดาราพม่าอีกสองคนสามคนนะ
ยิ่งกว่านี้ โอ้ฉันนึกว่าแบบว่าหล่อมากเดี๋ยว

ไปกับฉันมาเดือนหน้าไปมาเดือนหน้าฉันละละ ไปหน่อ
ถ้าเธออยากไปพม่าหันไปทางอีนั่น
แล้วบอกให้คุณแม่ฉันหยุดทำงานสองสามวันได้ไหมถาม
พี่บุโกะผู้ชายเป็นของนอกกายไม่ตายสวยกับพี่มาหาใหม่ก็ได้ ไม่
ฉันจะไปทำบุญกันหล่อนจะต้องให้พวกฉันหยุดงานสักวันสองวันได้ไหม

ไปไหน คุณแม่คิดดูคุณแม่ทิ้งไว้สองวันคุณหนุ่มกัญชัยทำอะไรคุณแม่บ้าง ล่าสุดบอกเลยว่าคุณมดดำเขารู้หมดแรงที่รู้หมดทุกอย่าง ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงว่ะ อ้าวกลับมานี่นาง ยกเว้น หนุ่มหนุ่ม ก็เธอไม่รู้เหรอหนุ่ม นี่นี่
กับเธอเนี่ยเดี๋ยวนี้ได้เชื้อ ดี เอ็น เอ เดียวกันแล้วนะน้องเสี่ยมกับน้องแส เสี่ยมอะไรนะ

ที่ดังดังเพราะรอยสักคุณแม่ตอนที่ ใช่ จริงเหรอ

ไม่ต้องกล้ามใหญ่มาก อาจารย์เขาอะอาจารย์ที่เป่าๆที่พม่าก็คือคนที่มา

ทำพิธีบวงสวงให้หนังนาคีของพี่

หญิงรัฐาลุกหรูดูแพงกระทบไหล่
เป็นนักแสดงไทยนะฮะอีกคน หนึ่งที่ มีโอ้ กาสได้ไปเดินนะ ฉันเห็นรูปแล ว
ก็ทบไหล่ศิลปินนะดาราฮอลลีวูดอย่างนี้เลยค่ะ
แองเจลิน่าโจลี่มาในลุคแบบว่าใส่ชุดสีดำสวย

พี่ดูในใน ไอจีอะหนูได้ดูไอจี มี
เขามีรูปคู่ของในไอจีของหญิงอะ
ใช่ เรียวเรียวเรียวหญิงอะ

ด้วยการไปเยือนพรมแดงในงานเปิดตัวภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ นี่
เหมือนกระดูกอะแก แองเจลิน่าโจลี่เหมือนปะ โอ้

ซึ่งคราวนี้เนี่ยคนก็ไปจับจ้องว่า
คุณหญิงคาถาเนี่ยกลับมาพรมแดงอีกครั้งสวยปัง เหมือนเดิม นะฮะ เย่ สวยจ้า

กระทบไหล่ศิลปินดาราฮอลลีวูดไง
เขาก็เลยบอกว่าอู๋คนเรียกชื่อเยอะ
แล้วก็ได้ลง Getty Image ด้วย เออ อ่า
ก็หลายคนก็เลยชื่นชมในความสวยปังของนาง

แล้วก็อย่างที่บอกพอนางลงรูปใช่ไหม
เหล่าเซเลบดาราก็เข้ามาเมนกันใหญ่เลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่หน่อยบุษกรพี่จ๋ายศินีนะคะ
แอรินแพนเค้กเขมนิจเนี่ย ก็เข้ามาชมภาพแล้วก็ อืม
ฉันเห็นในเฟซบุ๊คของนางของหญิง

น้องฉัดไปแต่ง อืม น้องฉัดไปแต่งหน้าอีกแล้วเหรอเธอ ถูก
น้องชัดใจตรงไหนคุณแม่ เธอนี่ฉันไม่ได้ว่านะแต่แองเจล่าผอมไปว่ะ
น่ากลัว

มันเป็นคู่บุญกันจริงๆนะ เพราะว่าครั้งแรกที่ไปชุดไทยไงก็
ส สวยมากสีเขียวแล้วก้าวผมหม้อตา
ฉัดแต่งหน้าคนนี้อย่างชมพู่มันก็ต้องเหมาะกับป้อมวินิต อย่าง ใช่
ฉัดมันก็ต้องต้องยาย่าหญิงยาย่าหญิงก็ต้องไอ้ฉัดคนเดียวจริง
เป็นแกล้งเดินไม่ได้ใส่ฉันค่ะ นางทำเป็นเดินกระเพกกระเพกใส่ฉันค่ะไม่รู้ค่ะไม่เข้าใจนางบอกเกากินรับประทานค่ะ ไม่คุณ

น่ารักมากสาธุอนุโมทนา
พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันหลังครบทรงชาตินะครับ

ตอบคำถามได้ไหมครับ คำถามเธอยังไง
ยังได้อีกครึ่งนาทีเร็ว เข้าไปไลฟ์เพจ นะคะ
คำถามวันนี้คือ ชอบข่าวไหนที่สุดเพราะอะไร
ตุผลโดนใจพิธีกรและทีมงานมาที่สิ้นสุดนะคะ
รับไปเลยค่ะกระเป๋าข่าวใส่ไข่นะคะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กตอนนี้ไปตอบได้ในแฟนเพจได้เลยนะคะ

แฮชแท็กคือกระเป๋าข่าวใส่ไข่ ไข่